ขโมยแบบอิ่มใจและอิ่มกาย

อิ่มใจก็คือเอากางเกงในของเมียเจ้าของบ้านไป
กายก็คือเอาข้าวสารห้ากิโลไป

อิ่มใจอิ่มกายมีหน้าที่หยิบ

นี่ครับอันนี้เป็นแผนกเสื้อผ้าได้กางเกงในปั๊บยัดใส่กระเป๋ากางเกง
กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเดินไปหลังบ้านหยิบกางเกงในเขา
ใส่กระเป๋าฟ้าบก็ให้แล้วข้าวสารหนึ่งถุง
เหตุการณ์ที่เบิร์ตเล่าไปนี้เกิดขึ้นนะครับเก้าโมงเช้าสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ไปไหนกันล่ะบ้านนี้ไปไหนกันล่ะโอ้ยนี่บ้านเขาทำกิจการอะไรนี่
มีรถสิบล้อรถอะไรด้วยนะรถไถด้วยนะครับตำรวจสภลานศักดิ์
ลงพื้นที่บ้านของผู้เสียหายนะครับตั้งอยู่หมู่หนึ่งบ้านน้ำรอบ
อำเภอลานศักดิ์เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า วันเกิดเหตุไปส่งพระ
เหรอพี่อ้าวไม่มีใครอยู่บ้าน
พอกลับมาดูกล้องวงจรปิดเห็นคนร้าย
ขโมยกางเกงในของเมียไปสามตัวผมนึกว่าตัวเดียว
เอาไปสามตัวข้าวสารห้ากิโลกรัมหนึ่งถุงแกนลอน

แล้วก็ยังพบรอยโอ้โหมันมีเวลาอ๋อ
มันเอาของไปไว้ที่รถเสร็จปั๊บที่เดินหลังบ้าน
ไปทำอะไรรู้ป่ะ ไปขุดหน่อไม้ โอ้โหมีเวลาไปขุดหน่อไม้ด้วย คือมันเขาเห็นรอยดินเนี่ยอยู่ ทำอะไร โอ้โห
เออ ล่าสุดเมื่อวานแกะรอยรถกระบะจนจับกลุ่มนายยอดเรนูกลิ่น โอ้โฮ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นหนึ่งในสามของผู้ร่วมก่อเหตุ
อ้างอ้างอ้างอ้างบอกว่าโอ้ไอ้สองคนนั้นน่ะเหรอมันจ้างผมห้าร้อย
ให้ผมเนี่ยขับรถกระบะมาที่บ้านนี้บอกจะเอาไม้มาขายเจ้าของบ้านนะครับ
ไม่คิดหรอกว่าโอ้มันจะมาอิ่มกายอิ่มใจแบบนี้
พี่ตอนที่เขาไปล้างเกงในรู้อะ
ไม่รู้อะไรเลยรู้ที่มาขายไม้อย่างเดียว
รู้จักกันดีกันเอาไปกินได้ แกเอาไปกินเองหมดแล้ว

ก็ตามนะครับตำรวจก็ได้ข้อมูลของผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนแล้วโดยเฉพาะ

ที่เอากางเกงในเอาข้าวสารไปขุดหน่อไม้เนี่ยนะครับ

กล้องเขาชัดเป๊ะอยู่ระหว่างการออกหมายจับครับ